จากการที่กลุ่ม ไอซิส มาประกาศ
ว่าอยู่เบื้องหลังของการโจมตีหลายครั้งในกรุงจาการ์ตาเมื่อวานนี้เนี่ย
แล้วก็เป้าหมายในการก่อเหตุครั้งนี้

การก่อเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ใจกลางเมือง
ซึ่งเป็นย่านที่เต็มไปด้วยสถานที่สำคัญ
และร้านค้าชื่อดังซึ่งเป็นของชาติตะวันตก
ซึ่งมีร้านพิซซ่าฮัทอยู่ตรงข้าม
ขณะที่สำนักงานองค์การสหประชาชาติ

ก็ยังเป็นสำนักงานที่ทำการของรัฐบาล
เป็นอีกจุดที่มีการก่อเหตุโจมตี

และร้านอาหารสาขาของชาติตะวันตกอีกหลายร้าน
ซึ่งได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวอินโดนีเซีย

น่าจะเป็นการพุ่งเป้าโจมตีที่ชาวต่างชาติ
รวมทั้งองค์กรของภาครัฐ
ขณะที่นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงชั้นนำ
ของอินโดนีเซียระบุว่าเหตุโจมตีวันนี้น่าจะเป็นฝีมือของมือสมัครเล่น ไม่ใช่ขบวนการก่อการร้ายระดับชาติ ซึ่งถ้าหากพิจารณาจากการเปิดเผยข้อมูลของเว็บไซต์ The Telegraph ที่เพิ่งเปิดเผยว่า
กลุ่มไอซิสมีการออกคู่มือให้กับสมาชิก
ในการเตรียมพร้อมปฏิบัติการแบบโลนวูฟ
หรือการก่อเหตุโจมตีเพียงลำพัง

รักษาความปลอดภัยแบบเข้มงวดได้

อาจจะเป็นการก่อเหตุโดยมือสมัครเล่น
ซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มไอซิส
ที่ทำตามแบบของตำรา
เหตุการณ์โจมตีหลายจุดในจาการ์ต้าครั้งนี้
มีความคล้ายคลึงกับเหตุโจมตีหลายจุด

คล้ายกับกลุ่มไอซิสมาก

ของอินโดนีเซียจะยังไม่ชี้ชัด
ว่ากลุ่มไอซิสอยู่เบื้องหลังเหตุครั้งนี้หรือไม่

ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต เจ็ด คน
รวมทั้งเหตุระเบิดที่บาหลีเมื่อเดือนตุลาคม

ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง สองร้อยสอง คน

และให้ความสำคัญกับการปราบปรามกลุ่มก่อการร้าย

โดยงานต่อต้านการก่อการร้ายในอินโดนีเซีย

มีกลุ่มก่อการร้ายในอินโดนีเซียมากถึง สิบหก กลุ่ม หนึ่งในนั้นคือกลุ่มมูจาฮิดีนอินโดนีเซียตะวันออก ซึ่งประกาศตัวสวามิภักดิ์ต่อกลุ่มไอซิส ซึ่งแม้กลุ่มก่อการร้ายกลุ่มนี้จะมีจำนวนสมาชิกไม่มาก แต่ก็มีความเคลื่อนไหวโจมตี
ตำรวจมาแล้วหลายครั้งในจังหวัดสุลาเวสี นอกจากนี้เมื่อต้นเดือนที่แล้ว

เตรียมก่อเหตุโจมตีครั้งใหญ่เอาไว้ได้
โดยผู้ต้องหาสารภาพว่าต้องการก่อเหตุ

และดึงความสนใจจากนานาชาติ

พลตำรวจเอกคาลิดอาบูบากาผู้บัญชาการตำรวจมาเลเซีย
ยืนยันว่ายังไม่มีฐานฝึกกลุ่มไอซิสในประเทศ
และตำรวจได้เฝ้าระวังเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้ว
หลังจากที่สื่อท้องถิ่นรายงานว่า
ตำรวจพยายามขัดขวางการตั้งศูนย์ฝึกภายในมาเลเซีย
โดยผู้บัญชาการตำรวจมาเลเซียยอมรับว่า
พบข้อมูลว่ามีเยาวชนในพื้นที่เข้าร่วมกับกลุ่มไอซิสมากขึ้นจริง
รวมทั้งพบว่ามีกลุ่มสนับสนุนการเคลื่อนไหวของไอซิส

ที่จะมีการตั้งศูนย์ฝึกกลุ่มไอซิสที่นั่น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้จึงเป็นการสะท้อนให้เห็นชัดเจนแล้วว่า
ภัยคุกคามจากกลุ่มไอซิสไม่ใช่ภัยที่ไกลตัวอีกต่อไป จุฑารัตน์เอี่ยมอำพันธ์